ใครอยู่แถวจรรย์สิบสามบ้างอะจรัญสนิทวงศ์สิบสาม

ใครเคยโดนเข้ามาเม้นบอกหน่อยสิ
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จรรย์สนิทวง๑๓

โอ้โหจอดไว้กลางคืนปั๊บ

แล้วคือเขาไม่ได้มีเรื่องอะไรกับเจ้าของรถหรือเจ้าของบ้าน

เจอปุ๊บเจอหินก็หยิบแล้วก็ปลาหยิบแล้วก็คว่างเลยอะ โอ้โฮ

นี่เราย้ำอีกทีจรรย์สนิทวงสิบสามนะ

นางสาวนัทพรอายุห้าสิบสี่ปี
พี่ก็เป็นเจ้าของร้านทำผมและเป็นเจ้าของรถโตโยต้า
ถูกปลากระจกหน้านะครับ

เกิดขึ้นหลังเที่ยงคืนของวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ไม่ใช่แค่ร้านกับรถของเธอเท่านั้นที่เสียหาย
ชาวบ้านเกือบทั้งซอยจ้า
ชาวบ้านเกือบทั้งซอยได้รับความเดือดร้อนไม่ต่างกันเลยนะครับ
ที่ผ่านมานะครับแจ้งตำรวจไปแล้วหลายครั้งฮะเนี่ยครับ
ได้รับคำตอบแค่ว่าคนก่อเหตุเป็นชายเล่ร่อน
ตำรวจตอบแค่นี้นะครับมีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่งจับยาก
เดี๋ยวถ้าตำรวจบอกบอกแบบนี้แล้วชาวบ้านจะพึ่งใครเนี่ย

โอ้โหกระจกไปแล้ว
กลุ่มให้ได้โดยเร็วเพราะว่าเป็นอันตรายต่อคนอื่นเขา
แล้วก่อนหน้านี้เอ้าโอ้อันนี้ยิ่งต้องจับเลย
ผู้ชายเล่ร่อน มาเดินตามถนน
อยู่ก็มาโยนหินใส่รถนะคะ
แล้วก็ตรงไหนที่มีกระจกอะโยนหมดเลยโยนใส่

โดนทั้งซอยเลยวันนั้นค่ะที่ไปแจ้งความ
ผู้เสียหายอีกคนนะครับคุณผู้ชมคือ
นายชายาดิตเจ้าของร้านคาราโอเกะ
เล่าบอกว่าร้านพี่ก็โดนปลากระจกแตก
จ่ายค่าซ่อมไปประมาณสี่ห้าหมื่นฮะ

เออเขาบอกจ่ายค่าซ่อมสี่ห้าหมื่นอะ
ไปแจ้งความแล้วนะไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวหรอก
แต่กลัวว่าถ้าไม่จัดการผู้ชายคนนี้
อาจจะก่อเหตุที่มันใหญ่กว่านี้ได้

ท้องที่สอนอบางกอกน้อย ครับ

นครบาลเจ็ดนะอ่ายังไงช่วยกันดูแลหน่อยนะครับ ค่ะ